ชาวบ้านทั่วไปก็ใช้นาคเป็นสัญลักษณ์ของน้ำในพิธีกรรมและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเช่นกัน
สิ่งที่โยงนาคกับธาตุน้ำโดยตรงได้แก่วิธีวัดปริมาณน้ำในแบบผกผันของชาวบ้าน
ซึ่งเรียกว่านาคให้น้ำ
คือหากปีไหนอุดมสมบูรณ์มีน้ำเหลือใช้ก็เรียกว่าปีนั้นมีนาคเพียงตัวเดียว
หากปีไหนแห้งแล้งถือว่าปีนั้นมีนาคเจ็ดตัว
คือเท่ากับจำนวนสูงสุดของหน่วยวัดน้ำที่ขาดหายไปซึ่งนาคได้กลืนเข้าไปในท้อง
กลุ่มชนบางเผ่าถือว่าตนสืบเชื้อสายมาจากนาค
ในสมัยโบราณผู้ชายชนเผ่าที่อยู่ในลาวเวียดนามเหนือและจีนตอนใต้มักจะสักรูปนาคตามร่างกาย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน